พาคุณผู้ชมไปกินกินแล้วก็กิน
ไปดูการแข่งขันกินขนมจีนกันที่นครราชศรีมานะคะ
ขนมจีนที่นี่เขาขึ้นชื่อมากขนมจีนบ้านประโดก
และลีลาการแข่งขันกินขนมจีนมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าช้าเนี่ยไม่ทันการเพราะฉะนั้นมือนี่แหละค่ะ
สำคัญที่สุดไปติดตามกันดูค่ะ
เป็นที่มาของคำว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา
สาวเข้าไปสาวเข้าปากไปค่ะ

สาวให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าถ้าใช้ช้อนไม่ทันทีมอื่นแน่นอนบอกเลยนะคะ
ทันทีที่เริ่มการแข่งขันแต่ละคนก็ก้มหน้าก้มตานี่แหละค่ะ
ตักขนมจีนเข้าปากบางคนต้องใช้มือเปิบอย่างที่บอกนะคะ
แทนการใช้ช้อนเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ทันใจ
หลายคนก็มีเทคนิคแตกต่างกันออกไปบางคนกินไปดื่มน้ำไปหยุดพักหายใจบ้าง
ก่อนที่จะฮึดสู้กินขนมจีนต่อไปเพื่อที่จะให้หมดเร็วที่สุดนั่นเอง
นี่คือไฮไลท์ภายในงานเทศกาลวันขนมจีนประโดกเมืองโคราชนะคะ
หนูน้อยก็มาประกวดกับเขาด้วยนะลูกนะ
จัดขึ้นที่บริเวณสวนสุขภาพชุมชนบ้านประโดกตำบลหมื่นวัยนะคะ
การแข่งขันแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือการแข่งขันประเภททีม
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนต้องช่วยกันกินขนมจีนหนักสองกิโลกรัม
พร้อมกับน้ำยากะทิอีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ

เดี่ยวนะคะผู้เข้าแข่งขันต้องกินขนมจีนหนักหนึ่งกิโลกรัม
พร้อมกับน้ำยากะทิอีกครึ่งกิโลกรัม
ใครกินหมดเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะ

มาดูนะครับผลปรากฏก็คือผู้ชนะเลิศประเภทคู่ทำเวลาได้สามนาทีสี่สิบห้าวินาที
ประเภทเดี่ยวทำเวลาได้สองนาทีครึ่งเท่านั้นเอง

โอ้โหสำหรับเทศกาลวันขนมจีนประโดกนะคะ
ทางจังหวัดก็มีการร่วมกับหลายหน่วยงานจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ

ใช้ชื่อว่าย้อนยุคสองร้อยปีขนมจีนประโดก
เพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตชาวบ้านและส่งเสริมอาชีพการขายขนมจีน
ของชุมชนหมู่บ้านประดกที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า สองร้อย ปีนั่นเองค่ะ

การทานขนมจีนเนี่ยกินให้ได้อรรถรสบางทีก็ต้องใช้มือ

มันจะมีความเค็มความมันเพิ่มเติมเข้าไปอีก
บางทีเราใช้ช้อนซ่อมอย่างนี้มันก็ดีดไงเพราะว่าเส้นมันก็ยาวอะไรแบบนี้
พอเราแบบสาวเข้าไปอย่างนี้
บางคนเขาบอกว่าเส้นมันไหลออกจมูกมาเลย

ระวังว่าสาวเข้าไปแล้วก็เข้าทางปากออกทางจมูก

กินแล้วมันอาจจะมีเผ็ดแล้วก็แสบเล็กน้อยเพราะว่ามันอาจจะกระเด็นเข้าตาไง

ก็ดูน้องเขาคงมากินแบบชิลเหมือนกันแหละ

ดูผู้แข่งขันแล้วคนละรุ่นอะ ใช่

ใกล้เคียงไงคนลักษณะแบบนั้นดูไซส์แล้วไม่น่าจะสู้เขาได้นะลูกไม่เป็นไรค่ะ